เรื่องของเรือหนึ่งลำที่ศูนย์หายไปที่ชื่อว่าเรือจรินเนี่ยนะคะ
ทางกองทัพเรือภาคที่สามล่าสุดก็ส่งอากาศยานค้นหาเรือจรินจนพบค่ะ
โดยลูกเรือทั้งหกคนก็ต้องลอยลำขาดการติดต่ออยู่นานร่วมสามวัน
ล่าสุดก็พากลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยแล้ว
ค่ะ ความคืบหน้าเหตุเรือจรินที่สูญหายกลางทะเลอันดามันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
มีนายคมสรรหนึ่งในคนไทยและก็เพื่อนอีกห้าคนอยู่บนเรือลำดังกล่าว
หลังเกิดเหตุชาวบ้านนำเรือประมงออกค้นหากันสามรอบแต่ไม่พบ
กลางดึกเมื่อคืนนี้พ่อและแม่ของนายคมสรรก็ได้พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เพื่อขอให้หน่วยงานรัฐนำเรือและเฮลิคอปเตอร์
ช่วยออกค้นหาลูกชายและเพื่อนของลูกชายรวมหกคน
ซึ่งศูนย์หายไปพร้อมกับเรือตกปลา
ก็มีการโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความวิงวอนให้หน่วยงานช่วยเหลือด้วย
กระทั่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังหมวดบินเฉพาะกิจกองทัพเรือภาคที่สาม
ได้นำอากาศยานออกบินลาดตระเวนเร่งค้นหาบริเวณแนวชายฝั่ง
และในทะเลด้านทิศตะวันตกของภูเก็ต
ก็พบเรือจรินนั้นลอยอยู่กลางทะเลอันดามัน
ห่างจากฝั่งแหลมพรหมเทพในตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตไปราว ยี่สิบ ไมล์ทะเลค่ะ
ทางกองทัพเรือภาคที่ สาม ก็เลยประสานให้เรือตรวจการต่อ สอง
และเรือหน่วยงานในศูนย์การปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตสาม

โดยแบ่งให้ลูกเรือสองคนคือนายคมสรรช่วยการอายุ สามสิบเจ็ด ปีคนขับเรือ
นายสาเหม็งหมาดกูลอายุ สี่สิบ ปีผู้ช่วย
บังคับเรือกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง
ส่วนลูกเรืออีกสี่คนคือนายยุทธชัยคำชลทานอายุ สี่สิบเก้า ปี
นายอานัทชูนกแก้วอายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายสารวุฒิวงศาอายุ สามสิบ ปี
และนายสารวุฒิมณีรัฐอายุ ยี่สิบหก ปี
ส่งขึ้นรัวตรวจการของกองทัพเรือภาคที่สาม
เพื่อเดินทางกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรือศูนย์วิจัย
แหลมพันวาตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
โดยเดินทางถึงท่าเทียบเรืออย่างปลอดภัยช่วงเย็นที่ผ่านมา
ส่วนสาเหตุนายยุทธชัยหนึ่งในลูกเรือเนี่ยก็เล่าถึงนาทีที่เกิดเหตุให้ฟังด้วยนะคะ

ช่วงระยะเวลาตรงนั้นเราทำไง

เราพยายามที่จะเอาสมอตัวใหญ่ลงอีก

จนไปถึง ที่พิกัด

ประมาณสองคืนสองสามวันเนี่ยครับ
ประทังชีวิตยังไงพี่?

เราก็เตรียมของไปก็ประมาณสักวันหนึ่งอยู่แล้วฮะ
แต่ว่าเราก็ตกปลาเราก็ขึ้นมากิน
ทำแกงทำอะไรแต่มีปัญหาเรื่องน้ำ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนี้หมดแล้วยังครับ

และหลังจากลูกเรือทั้งหกคนกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะ
ทางครอบครัวก็เดินทางไปรับแล้วก็สวมกอดด้วยความดีใจล่ะค่ะ
ทุกคนนั้นรอดชีวิตกลับมาได้